ไปติดตามความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
ถึงแม้พวกเขานั้นจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกฟุตซอลอาเซียนครับ
ได้แบบไม่ยากเย็นในรอบแรกยิงคู่แข่งแบบถล่มทลายเก็บชัยชนะ
นัดรวดวันนี้ก็พักการแข่งขัน๑วัน
แต่ยังคงซ้อมอย่างเข้มข้นนะครับ
เพื่อทบทวนแท็กติกในการเจอกับมาเลเซียในรอบรองชนะเลิศครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทย มิเกลโรดิโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปนครับ
ก็ตั้งเป้านะครับพาทีมโต๊ะเล็กทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ
คว้าแชมป์อาเซียนเป็นสมัยที่สิบสองให้ได้ก็พาทีมลงฝึกซ้อมนะครับ
ก็เน้นไปที่การสร้างสมดุลในทีมรวมถึงการจบสกอร์ที่เน้นเป็นพิเศษ
และการซ้อม power play เผื่อใช้ในสถานการณ์จำเป็นครับ
ซึ่งเกมที่จะพบกับมาเลเซียในรอบรองชนะเลิศนะครับ
วันพรุ่งนี้เนี่ยมิเกลยังคงเชื่อมั่นในทีมชุดแรกที่ใช้มาโดยตลอดนะครับ
ก็จะนำทัพมาโดยกัปตันช้างกฤษดาวงแก้ว จิรวัฒน์สอนวิเชียร ไตรลงเพชรเทียม มูฮัมหมัด อุสมันมูซาและธนิสรผู้พันลงเฝ้าเสานะครับ
ส่วนบรรดานักเตะหน้าใหม่นะครับมิเกลเผยว่าภาพรวม สอง เกมที่ผ่านมาในรอบแรกรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยแหละครับ
ก็ถือว่าทำได้ดีและได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการที่จะปรับปรุงและพัฒนาสู่การเป็นตัวจริงต่อไป
วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับทีมชาติไทยจะพบกับมาเลเซียในเวลา สิบเก้านาฬิกา
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีและหากไทยเข้าชิงนะครับ
ให้แฟนกีฬาได้ลุ้นตามเชียร์ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยให้คว้าแชมป์
สมัยที่ สิบสอง ในรายการนี้ให้ได้ครับ